ติดยาเสพติดฆ่าทั้งพ่อฆ่าทั้งแม่
คุณผู้ชมครับเสพยาเสพติดเอาจอบ
ตีหัวพ่อ ตีหัวแม่เสียชีวิตทั้งคู่ยังไม่พอฮะยังไม่พอ ค่ะ
เขาไปเอาน้ำตาลหมักเพราะคิดว่าเป็นน้ำมัน
มาราดพ่อกับแม่และเห็นอยู่นี่คืออะไรรู้ไหมครับ
เตาเผาถ่านลากร่างพ่อกับแม่เข้าไปในนี้กะจะเผาอีก
โอ้โหอันนี้คือฤทธิ์ยาเลยใช่ไหม โอ้โหสุดอะอันเนี้ย
โอ้โหนี่ครับเกิดขึ้นบริเวณป่ายางพาราครับ
ทุ่งนาบ้านสารพีตะบนสารพีอำเภอโพไซจังหวัดอุบลรัชธานี
ตำรวจสพโพไซไปถึงไปพบศพนายวิไลอิทิอายุห้าสิบหกปีนะครับ
สภาพศพของท่านถูกตีศีรษะน่วมนอนเสียชีวิตอยู่ปากเตาถ่าน
แล้วในเตาถ่านพบศพนางอุไรอิทิอายุสี่สิบแปดปี
ท่านนอนเสียชีวิตแล้วก็มีกองไม้ทับถมร่างกายท่านอยู่
ในเตาเนี่ยมีร่องรอยน้ำตาลหมักนะฮะคือน้ำตาลหมักเอาไว้ทำอะไร
แล้วก็กองไม้คาดว่าผู้ก่อเหตุคงคิดว่าเป็นน้ำมัน
กู้ภัยช่วยกันนำร่างของนางอุไรเนี่ยออกจากเตาเผาถ่าน
พบว่าถูกทุบศีรษะเละเช่นกัน
ส่วนคนร้ายผู้ก่อเหตุคือนายอเนกอิธิอายุสามสิบสามปี

ลูกแท้ของผู้เสียชีวิตเลย
สอบสวนลูกเขยของผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า

พ่อตาแม่ยายไปไหนอะนะ

พอนายอเนกรู้ตัวหันมาเห็นว่างั้นเถอะ

วิ่งหนีไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่หนีไป
ตำรวจออกตามสิครับแล้วไปจับกลุ่มได้นะฮะ
ขณะที่นายอเนกเนี่ยซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเพื่อนในหมู่บ้าน
มีรายงานว่าตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มอเนกเนี่ยนะ
สีหน้าเรียบเฉยไม่สะทกไม่สะท้านต่อเหตุการณ์ที่ทำลงไปแม้แต่น้อย
จากการสอบสวนนะครับนายอเนกยังให้การวกไปวนมา
เมายาอยู่เมายาบ้าอยู่ครับ
จำพ่อแม่ตัวเองไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้
ตรวจปัสสาวะแน่นอนครับสีม่วง
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับนางสาวเยาวลักษณ์อิทธิ
น้องสาวของผู้ก่อเหตุแล้วก็ลูกสาวผู้ตายเนี่ยไปโรงพักครับ
ไปขอไปคุยกับพี่ชายตอนนี้เริ่มได้สติ
แต่ยังไม่ยอมพูดไม่ยอมจาไม่ให้การกับตำรวจ

รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากจะฝากถึงคนเสพยานะใครที่เสพยาอยู่ฟังเนี่ยนะดูครอบครัวของเธอ
จะให้ครอบครัวของเธอเป็นครอบครัวสุดท้าย
กับเหตุการณ์แบบนี้ถึงขั้นฆ่าพ่อฆ่าแม่กันเลยทีเดียว
หลังจากขอเข้าเยี่ยมพี่ชายแล้ว
นางสาวเยาวลักษณ์ก็ไปยื่นเอกสารที่นิติเวศ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานี
เพื่อให้แพทย์ผ่าชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็นำร่างพ่อกับแม่กลับมาทำพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านในพื้นที่บ้านภูเวียงหมู่แปดตำบลสารพีครับ
พอกลับมาถึงบ้านคุณผู้ชมญาติญาติก็พานางสาวเยาวลักษณ์เนี่ย
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก่อนตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
โดยมีการเชิญวิญญาณสามจุดด้วยกัน
ซึ่งเป็นจุดที่คนที่เป็นแม่เนี่ย
ถูกลูกทำร้ายเสียชีวิตบริเวณกลางไล่มันสัมปะหลัง
ห่างออกไปสักสามสิบเมตรได้เนี่ยฮะ
แล้วก็จุดที่พ่อถูกลูกชายใช้จอบครับ
จอบตีศีรษะเสียชีวิตบริเวณเนินดินใกล้สวนยาง
อีกจุดคือตรงนี้ตรงนี้นี่ที่เป็นโพรงเนี่ย
มันคือเตาเผาถ่านซึ่งเป็นจุดที่ลูกชายเนี่ยลากร่าง
พ่อแม่ยัดเข้าไปในเตาเผาถ่าน
แล้วก็เอาไม้ทับทับกะจะเผาหรือยังไง
มาจากเตาเด้อ ขึ้นมาอยู่หลังอยู่หอมาตรงนี้มาอยู่นี่
อย่ามาอยู่นี่ เจ้าของพุ่น ไปอยู่ล่ะ
ลูกสาวบอกเดี๋ยวจะทำพิธีบำเพ็ญกุศลพ่อกับแม่สักสามคืนนะ
ส่วนอเนกพี่ชายก็ว่ากันไปตามกฎหมายครับ
คุณผู้ชมคะตอนช่วงที่มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยค่ะ

ญาติเนี่ยเขาก็ได้ นิมนต์นะคะหลวงปู่พันธ์
จากวัดป่านาม่วงที่อุบลราชธานีมาทำพิธี

อันนี้ใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะคะ

คือเขาก็เชื่อกันว่าวิญญาณของผู้เป็นพ่อ
มาเข้าร่างของพระแล้วร้องห่มร้องไห้
บอกว่าเจ็บบอกว่าเจ็บเนี่ยค่ะเหมือนภาพที่ปรากฏเนี่ยค่ะ
ใส่น้องสาว เออไปไม่เกี่ยว วันเดียว สบายขึ้นสบายขึ้น
เป็น หยัง อีแม่เด่นแม่ ไผผู้นี้เอื้อยหื้ออ้ายนี่
อืออ้ายอือข่อยบ่ฮู้อ้ายข่อยบ่ฮู้อาการ

เนี่ยค่ะก็ว่ากันว่า
นายวิไลผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นพ่อของคนก่อเหตุ
เข้ามาสิ่งร่างของหลวงปู่พันธ์นะคะ
แล้วก็มีอาการอย่างที่เราเราท่านเห็นกันนี่แหละค่ะนะคะ
ก็คือปล่อยโฮแล้วร้องไห้สื่อสารกับน้องและญาติบอกถูก
ลูกชายทำร้ายจนสิ้นใจ
นะคะเนี่ยค่ะ ผู้สื่อข่าวเราก็เก็บภาพ

ก็ใช้วิจารณญาณในการชมกันด้วยกันแล้วกันนะคะ